คือเผลอแป๊บเดียวแล้วผู้เสียหายเป็นนักข่าวด้วยนะ
เขาบอกว่าวางกระเป๋าไว้อยู่ตรงฟุตบาทตรงแถวหน้าร้านนะฮะ
หลังจากนั้นมีมิจฉาชีพเนี่ยนะครับโจรเนี่ยเดินอ้อมขึ้นมาหยิบกระเป๋าวิ่งหนี
ขึ้นรถเมย์หนีไปเลยนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับวิ่งอ้อมไปด้านหลังให้ดูอีกครั้งหนึ่งชัดนะครับผู้ก่อเหตุนะฮะ
ครับเนี่ยวิ่งตามพอดีเนี่ยโบกแล้วก็เอาของไปเลย
ผู้เสียหายคุณสมโชคนะฮะอายุห้าสิบสองปีเป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดนาฬิกาของเมื่อวานนะฮะเช้าวานนี้เธอนัดกับเพื่อนครับ
ปากซอยเพชรเกษมหกสิบเอ็ดทับสองตรงนั้นเป็นหน้าร้านตัดเสื้อ
ระหว่างรอเพื่อนก็วางเอาไว้ด้านหลังช่วงนั้นก็ดูโทรศัพท์มือถือ
ไม่รู้ตัวว่ามีมิจฉาชีพย่องมานะฮะมาฉกกระเป๋าครับ
ขึ้นรถเมย์สายแปดสิบสี่ไปซึ่งในกระเป๋าครับมีเอกสารส่วนตัว
มีเงินสดห้าพันเตรียมมาซื้อของขายช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
หลังเกิดเหตุตอนนี้มีการไปแจ้งความตำรวจก็ได้ช่วยติดตามคนร้ายนะฮะ

เช้าแปดโมงแปดโมงเนี่ยนัดเพื่อนที่ปากซอย
เพื่อที่จะไปงานแถลงข่าวของสำนักงานคอปพ.
คือระหว่างรอก็ไปนั่งตรงที่มันเป็นอะไรนะร้านถ่ายรูปกับร้านที่ เช่าสูตรแล้วก็ตัดสูตร
ตรงนั้นมันจะเป็นที่นั่งสามารถนั่งได้เป็นเล็กก็ไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
จากสะพายก็คือเอามาวางไว้ตรงข้าง
คุยระหว่างที่นั่งคุยเนี่ยก็ถามพี่เขาว่าออกมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ลืมตัวด้วยความลืมตัวพี่ก็วิ่งออกไปเฉง้อดูแล้วก็วิ่งกลับเข้ามา
พี่ก็ว่ามันแป๊บเดียวนะ หันกลับมาเพื่อที่จะหยิบกระเป๋า ตกใจแบบเฮ้ยกระเป๋าหายอะอะไรอย่างเงี้ย
นะครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังจุดที่เกิดเหตุนะฮะเนี่ยฮะมีภาพอีก
อีกมุมหนึ่งมุมหนึ่งนะครับผมว่าเป็นจังหวะที่คนร้ายวิ่งขึ้นรถเมย์นี่ไง
ตรงนี้น่าจะเห็นนี่เห็นตอนที่ขึ้นรถเมย์ขึ้นแล้วไปเลยอะ ครับ
เนี่ยจังหวะมันแหมรถเมย์มาแล้วไปเลยพอดีไม่ได้จอดรออะไรด้วยอะ ครับ
ก็เลยแบบหันกลับมาไม่เห็นแล้ว ใช่นะครับในรถสายแปดสี่นะนะครับ
เป็นรถร้อนครีมแดงเนี่ยคันนี้เนี่ยนะครับ คือแต่ดูข่าวนี้แล้วมันทำให้เราคิดเลยนะคะ
แปดโมงนะคะแล้วสถานที่เกิดเหตุก็คนพลุกพลาด ใช่
กลางวันแสกแล้วคนก่อเหตุเป็นคนที่ไม่คาดคิดอะ ครับ
ริมถนนเพชรเกษมนะฮะ แสบจริง ครับ เนี่ยค่ะกล้องจับภาพนี่มุมนี้จับภาพไว้ได้ค่ะ